คุณผู้ชมครับในช่วงนี้ครับไปดูความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อย
การแก้ไขปัญหาแล้วก็ปราบรามกับบรรดาเว็บหลอกลวงทั้งหลาย
ครับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยเร่งปราบปรามเว็บไซต์หลอกลวงในเชิงรุกครับ
โดยคุณประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
หรือว่ากระทรวงดีอีครับเปิดเผยว่าได้เร่งดำเนินการเชิงรุก
ปราบปรามการหลอกลวงประชาชนผ่านโซเชียลมีเดีย
โดยเฉพาะกรณีการแอบอ้างเป็นเว็บไซต์โรงแรมปลอม
หลอกให้เหยื่อหลงเชื่อโอนเงินจองที่พัก
ทางกระทรวงดีอีนั้นได้ตั้งศูนย์ต่อต้านการหลอกลวงออนไลน์

สามารถทราบผลได้ภายในหนึ่งชั่วโมง เมื่อดำเนินการแล้วเส้นทางการเงินเนี่ยกว่าจะตามเงินได้คืนเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน หลังจากการตั้งศูนย์นี้แล้วเนี่ยเรามีความมั่นใจว่าการติดตามเส้นทางการเงินนี่สามารถทำได้ในหนึ่งชั่วโมง
จะรวดเร็วขึ้นนะครับ กระบวนการนี้เนี่ยมันเริ่มเจาะจงเป้าหมายขึ้นนะครับว่า ไม่ได้หว่านมั่วแล้ว
จะมีกลุ่มเป้าหมายที่จะเลือกใคร

แม้ว่าจำนวนการรับแจ้งผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวง
ตอนนี้จะลดลงเหลือวันละประมาณเจ็ดร้อยราย
แต่ว่ามูลค่าความเสียหายสวนทางนะครับคือเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะเว็บพนันออนไลน์ที่มีเงินหมุนเวียน

ดังนั้นต้องเร่งปราบรามคนทำผิด

และผู้เล่นเพื่อให้รับโทษตามกฎหมายทันทีครับ